คุณผู้ชมฮะที่ศูนย์ประสานงานพรรคพลังประชารัฐ
เขตหนึ่งจังหวัดบุรีรำนะครับ
นายเจษฎากรเขียนนินสิริหรือว่ารองปุ๋ยอดีต

ผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งพักพลังประชารัฐ

ได้เปิดเผยภาพหลังจากพานายมานิดสันทิอายุ สี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นทีมงานขับรถแห่หาเสียงเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบ้านด่าน
เปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่า สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเที่ยงครึ่ง
ขณะที่ขับรถหาเสียงผ่านป่าอ้อยระหว่างหมู่บ้านระเบิดกับหมู่บ้านกระชาย
ที่ตำบลประสาทอำเภอบ้านด่านมีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์
สวมเสื้อแจ็คเก็ตกางเกงยีนสีดำแล้วก็ขี่รถมาเทียบด้านข้างของรถแห่หาเสียงนะฮะ
จากนั้นตะโกนให้คนขับหยุดรถและชายสองคนได้พูดข่มขู่ขึ้นมา
บอกว่ามาวิ่งหาเสียงให้เขาทำไมมาวิ่งหาเสียงทำไมอะไรแบบนี้นะครับ
พร้อมกับใช้อาวุธปืนชนิดลูกโม่ไม่ทราบขนาดจ่อมาที่ศีรษะของนายมานิดคนขับรถ
และบอกว่าห้ามเปิดเสียงรถแห่โอ้โหคุณขู่กันแบบนี้เลยนะฮะดุกันแบบนี้นะฮะ
ตัวนายมานิดเองก็เลยขับรถไปในพื้นที่ชุมชนเพื่อให้มีคนเยอะนะครับ
ไปขอความช่วยเหลือนะครับชายสองคนนั้นยังขับตามอยู่นะฮะ
ก่อนจะเลิกติดตามและเห็นว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยชายสองคนดังกล่าวเนี่ย
มุ่งหน้าไปทางตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกนะครับก็เลยมาแจ้งความไว้แบบนี้นะฮะ
คนหนึ่งก็ลงมาเนอะลงมาถึงปุ๊บเอาปืนจ่ออยู่หัวอย่างนี้เนอะ
ยับตัวไม่ได้เลย เขาพูดว่าไง บอกว่ามึงมาขับรถมึงมึงมาขับหาเสียงให้เขาทำไม
ครับมาขับรถให้เขาทำไม ผมว่าก็ผมรับจ้างผมรับจ้าง
ผมไม่ได้ผิดอะไรแล้วพี่ไปรับแล้วพี่ไปทำให้เขาทำไม
ผมก็ย้อนกลับไปอย่างนี้เนอะเพราะว่าเออถ้างั้นเองห้ามเปิดเสียงแต่ตอนนี้ไปเลย
ห้ามเด็ดขาด สั่งงดเลย อืม ตามผมไปถึงบ้านตะกูตอนนี้ อืม
กี่กิโล โอ้โหก็เลยบอกว่าเป็นบุรีรำดุนะฮะ
ส่วนที่เชียงรายนี่ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลก็เดินหาเสียง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ
ไปดูภาพที่เชียงรายหน่อยบ้านไหนไม่มีคนอยู่
จะไปสวัสดีใคร อ้าวบ้านนี้เคาะประตูไม่มีคนอยู่กดออดไม่มีคนอยู่
เขาอยู่บนหลังคาหรือเปล่า เขาอยู่ตรงไหน ไม่ได้อยู่บนหลังคาครับ
สวัสดีไปเนี่ยสวัสดีกับกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด
เผื่อเจ้าของบ้านมาเปิดวงจรปิดดูก็จะรู้ว่าผู้สมัครมาแล้ว
ดูผ่านมือถือว่าเอ๊ะความเคลื่อนไหวบ้านฉันเป็นยังไงอ๋อผู้สมัครมาสวัสดี
คุณข่าวแปลกของการหาเสียงก็เยอะนะ ไหว้หมายังมีเลย มิติใหม่
หมายังไหว้มาแล้วเลย แต่อันนี้ไอเดียดีนะ
เผื่อพี่ได้ดูกล้องวงจรปิดตอนต่อไปนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
นี่ฮะก็คือนายสิริวัฒนาโพลงามหรือว่าครูเปี๊ยกอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

พูดว่ายังไงบ้างเอาไปดูกันนะฮะ

มาฮื้อหันหน้าหันตาครับ
ส่วนไปหาเสียงกับคนก็ไปเหมือนกันนะครับ
ส่วนช่วงนี้นะทั้งผู้สมัครหล่อทั้งผู้นำพักหล่อเนี่ย

โดยเฉพาะก้าวไกล
คุณผู้ชมก้าวไกลก็มีทั้งผู้สมัครรอ

ชอบอกชอบใจไปลูบใบหน้าใบตาถ่ายรูปด้วยนะฮะ
โอ้โหธรรมดาคือจะไม่ได้เห็นหน้าใกล้ชิดขนาดนี้

หรือว่าคุณพิธาอาจจะยังไม่ได้มาหาเสียงแถบนี้
ปรากฏเด็กเห็นป้ายเนี่ยโอ้โหเข้าไปทำอะไรคุณ
เข้าไปกอดเข้าไปจูบเข้าไปรูปเข้าไปคล
จุ๊บด้วยเนี่ยน้องคนนี้จุ๊บซ้ายจุ๊บขวาจุ๊บปากจุ๊บทุกอย่างเลย